โจรขึ้นบ้านเจ็ดครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว
แต่กรณีนี้ก็โดนโจรไปเจ็ดครั้งเหมือนกัน
แต่หมดตัวพอกับไฟไหม้บ้านเลยนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของอดีตเจ้าของฟาร์มไก่ฟ้ากุ้งกล้ามแดงที่จังหวัดชุมพร
เขาถูกคนร้ายขโมยลักทรัพย์บ้านเจ็ดครั้งในรอบสามเดือนนะคะ

คดีที่แจ้งความไปแล้วก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่ายังไม่คืบหน้าเลย
นี่ก็เป็นกรณีที่นายพิจิตรศรีสุวรรณอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดชุมพรได้โพสต์ข้อความ
ขอความช่วยเหลือทางเฟซบุ๊กหน่อย
หลังจากที่เขานั้นถูกงัดบ้านในตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยนะคะก่อเหตุเป็นครั้งที่เจ็ด
ก่อนหน้านี้เขาเคยไปแจ้งความแล้วที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปที่นายพิจิตร
ทราบว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำฟาร์มสัตว์เลี้ยงชื่อว่าศรีสุวรรณฟาร์ม
เลี้ยงทั้งกุ้งกล้ามแดงแล้วก็เลี้ยงไก่ฟ้าไว้ด้วยนะคะ
มาดูกันหน่อยว่าเจ็ดครั้งเนี่ยมันช่วงไหนวันไหนตอนไหนกันบ้าง
ครั้งแรกคนร้ายก่อเหตุวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงกลางดึก
มีคนร้ายเข้าไปขโมยพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์กุ้งกล้ามแดงกว่าหนึ่งพันตัวไป

ครั้งที่สองถัดมาคือวันที่สิบพฤศจิกายน
เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดิม
ใช้มีดกรีดตะข่ายพร้อมกับใช้สวิงจับไก่ฟ้าสายพันธุ์ต่างประเทศไปสองคู่
และถัดมาวันเดียวสิบเอ็ดพฤศจิกายน
คนร้ายก็ไปขโมยไก่ฟ้าอีกเป็นพันไก่ฟ้าซิงเกิลอีกสองตัว

ต่อมาครั้งที่สี่วันที่สิบสองพฤศจิกายนคือติดกันเลยนะฮะ
ครั้งที่สี่สิบสองพฤศจิกายนขโมยไก่ฟ้าชิงกี้เพศเมียไปสองตัว
ครั้งที่ห้า สิบเจ็ด พฤศจิกายนคือไม่เว้นให้หายใจหายคอเลย
ครั้งที่หกเข้าไปขโมยเครื่องใช้ไฟฟ้า
ซึ่งพอหกครั้งแล้วเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่ไหวแล้ว
กิจการซะเลยครับไม่ทำแล้วครับฟาร์มเฟิร์ม
ก็ปิดกิจการศรีสุวรรณฟาร์มไปเพราะว่าคดีความที่แจ้งไปก็ไม่คืบ
คนร้ายยังกลับมาก่อเหตุครั้งที่เจ็ดอีกครับ
ล่าสุดก็ขโมยไปแล้วนะฮะและคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดิมและ
รู้ช่วงที่เขาไม่อยู่บ้านแล้วก็เข้าไปก่อเหตุได้ตลอดเลย
เจอขโมยบ่อยอย่างนี้เนี่ยอาจจะต้องไม่จ้างยามรอปภ

คือเขาอาจจะคิดว่าไม่น่าจะมาถึงเจ็ดครั้งหรือเปล่าใช่ไหม
มันถี่มากแค่เดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวนี่คือแบบถี่เหลือเกิน
ค่ะทางทีมข่าวเราก็เลยสอบถามไปยังพัน
ตำรวจโทสมภพเชื้อทองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภเมืองชุมพรนะคะ
ชี้แจงว่ากรณีที่มีการแจ้งทรัพย์สินศูนย์หายก่อนหน้านี้
ตำรวจและทหารได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบ
โดยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อไม่ให้ล่าช้า

แล้วก็ติดตามผู้ต้องสงสัยได้ สี่ถึงห้า คนค่ะ
แต่จากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยแล้วก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ประกอบกับทรัพย์สินบางอย่างที่ผู้เสียหายแจ้งว่าศูนย์หายนั้น
ก็เจออยู่ที่บ้านผู้เสียหายเองด้วย
ส่วนกรณีล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้

ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ทำไมทรัพย์สินบางรายการที่แจ้งว่าหายก็เห็นยังอยู่

อาจจะต้องตรวจสอบความผิดปกติเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่รู้เป็นเรื่องโอรพ่อหรือเปล่านะฮะ